เอาไปดูเหตุการณ์จี้ชิงเงินจากร้านสะดวกซื้อนะครับ

คืนเดียวสามแห่งรวด
คนร้ายมันก่อเหตุอุกอาจมากด้วยความรวดเร็วด้วย
นี่เป็นที่แรกนะครับกล้องวงจรปิดในร้านสะดวกซื้อ
ที่สาขาบึงพระอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกนะฮะ
เป็นผู้ชายน่าจะสูงสัก๑๗๐เซนติเมตร
นอกจากจะใส่หมวกกันน็อกแล้วยังมีผ้าคาดหน้าอีก

พนักงานก็ต้องหยิบเงินออกไปให้นะครับ
แล้วก็ได้เงินไปที่ร้านแรก
นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีหนึ่งคืนที่ผ่านมานะฮะร้านแห่งแรกเนี่ยได้เงิน
ไปสามพันกว่าบาทนะครับ คนร้ายก็ขี่จักรยานยนต์ฮอนด้าคลิกสีแดง
ดำผู้ที่เห็นเหตุการณ์เขาก็จำหมวดอักษรกับเลขทะเบียนไม่
ได้นะครับ พนักงานที่ร้านนี้ก็โอ้โห คือตนกตกใจอะนะฮะตอนที่
ตำรวจมาถึงนะครับพนักงานหญิงบอกว่าคนร้ายเข้ามาที่หน้า
เตอร์ใช้ปืนออกมาจี้บังคับให้หยิบเงินในลิ้นชักก็เอา
เงินส่งให้ไปสามพันห้าร้อยยี่สิบบาทแล้วคนร้ายก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ตรงจุดนี้นะครับอีกครึ่งชั่วโมง
ตำรวจสพชุมชนมหาวิทยาลัยนเรศวรได้รับแจ้งเหตุคนร้ายเข้า
ไปก่อเหตุจี้ชิงเงินจากร้านสะดวกซื้อเหมือนกันเลยนะครับ
แต่คราวนี้เป็นสาขาแยกสกัดน้ำมันแล้วก็ร้านสะดวกซื้อสาขา
มหาวิทยาลัยนเรศวรใกล้เคียงประตูหนึ่งของมหาวิทยาลัยในพื้น
ที่หมู่เก้าตำบลท่าโพอำเภอเมืองพิศนุโลก ไปตรวจสอบกล้องวงจร
ปิดพบว่าคนร้ายคือคนเดียวกับที่ไปก่อเหตุจี้ชิงเงินจาก
ร้านสะดวกซื้อที่สาขาตลาดบึงพระแห่งแรกเลยนะครับ โดยเหตุ
การใน จุดสองจุดหลังเนี่ยได้เงินไปอีกพันกว่าบาทนะฮะตำรวจ
ก็ วิทยุให้ติดตามสกัดจับกันตามเส้นทางที่คิดว่าจะหลบหนี
แต่ว่ายังไร้วี่แววนะครับยังจับไม่ได้ วันนี้ผู้สื่อข่าว
ไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่ร้านสะดวกซื้อทั้งสามแห่งเลยนะครับ
ที่พิศนุโลก พนักงานคนหนึ่งบอกว่าปกติที่ร้านช่วงกลางคืนจะ
มีลูกค้ากับคนที่มาซื้อของหรือไม่ก็ผ่านไปผ่านมาจำนวน
มากนะแต่ว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้โอ้โหจังหวะมันเป็น
ใจกับคนร้ายฮะมันเงียบสนิทเลยเมื่อคืนคนร้ายคาดว่าคงจะ
ขี่รถวนมาดูแล้วว่าไม่มีคนพลุกพลาดไม่มีลูกค้าในร้าน
ก็เลยเข้ามาแล้วก่อเหตุระหว่างหลบหนีคนร้ายก็แวะไปก่อ
เหตุกับอีกสองร้านที่อยู่ริมถนนนะซึ่งถือว่าเป็นการก่อเหตุ

เกือบตีหนึ่ง เข้ามานี่คือคุมใบหน้าอะไรหมดเลย เกือบตีหนึ่งประมาณตีหนึ่ง เขาปิดแมส เข้ามานี่เราเรารู้แล้วไหมว่ามันต้องใช่แน่ๆแล้วเข้ามาอย่าง เงี้ย ใช่ ใช่ก็คิดว่าก็คงต้องมันคงต้องใช่อะมามามาแบบนั้น เคยโดนไหมของกลาง ไม่ค่ะ
คดีนี้ก็ถือว่าอุกอาจนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัด
พิศนุโลกพลตมตรีถาวรแสงฤทธิ์ก็ลงมาดูคดีด้วยตัวเอง
เลยตอนนี้ก็กำชับให้ชุดสืบสวนเร่งติดตามจับกลุ่มตัวคน
ร้ายให้ได้ไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาด
ว่าคนร้ายจะหลบหนีนะฮะเพราะว่าร้านสะดวกซื้อเนี่ยไปที่ถนน
สายบึงพระไปแยกสกัดน้ำมันแล้วก็แยกหนองอ้อไปถึงหน้า
มหาวิทยาลัยนเรศวร แต่ยังจับไม่ได้เลย นี่แต่ได้เงินเนี่ยสามแห่ง อืม
รวมกันก็แค่สี่พันกว่าบาทเกือบห้าพัน คือนิดนิดหน่อยหน่อยค่ะ
แต่มันก่อเหตุไปเรื่อยไงหลายพื้นที่หลายแต่ ต้องกลายเป็นคนร้ายไง